อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะ
วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ หลายคนจะออกไปทำกิจกรรมข้างนอกบอกเลยว่าร้อนแสบผิว
ต้องเตรียมร่มต้องเตรียมอุปกรณ์กันแดดเอาไว้ด้วยแต่ก็ต้องระมัดระวังเช่นกันค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกลงมาเนื่องจากว่าตอนนี้นะคะตอนบนของประเทศไทยเนี่ยมีหย่อมความร้อนปกคลุมอยู่
ขณะเดียวกันภาคใต้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาปกคลุม
จึงทำให้บริเวณประเทศไทยเกิดอากาศแปรปรวนมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงกันมากขึ้นนะคะ
สังเกตนะคะสิ่งที่จะต้องดูก็คือเรื่องของความร้อน
ความร้อนปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศไทยโดยมากแล้วจะร้อนช่วงเที่ยง
จนถึงบ่ายสามในช่วงเวลาสะสมความร้อนเลยนะคะ
ดังนั้นใครจะทำกิจกรรมช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอากาศร้อนกันด้วยค่ะ
ส่วนใครจะทำการเกษตรนะคะเช็คสภาพอากาศกันนับตั้งแต่วันนี้จนถึงยี่สิบเก้ามีนาคมกันหน่อยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ด องศา
มีฟ้าหลัวตอนกลางวันหลายพื้นที่มีโอกาสเจอฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
เกษตรกรให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงและลูกเห็บตก
จุดที่ไม่มีฝนให้ระมัดระวังอัคคีภัยและไฟป่าและควรสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาค่ะ
โอกาสเจอฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
เกษตรกรต้องระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงควรค้ำยันกิ่งไม้ผลให้แข็งแรง
เร่งสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งและใช้วัสดุคลุมหน้าดินกันน้ำระเหยค่ะ
ส่วนทะเลภาคตะวันออกคลื่นสงบสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้อากาศร้อนอุณหภูมิโดยเฉลี่ยสามสิบเจ็ดองศาค่ะ
แต่ก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ทะเลสงบนะคะคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
แต่สำหรับเกษตรกรต้องระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกน้อน
เน้นปลูกพืชอายุสั้นใช้น้ำน้อยกันด้วยนะคะ
เตือนกันนะคะวันนี้สภาพอากาศยังคงร้อนอยู่
แต่ว่านับจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะมีฝนฟ้าขนอง
ลมแรงลูกเห็บตกเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังกัน